ชศรีมานะคะมีนักเรียนชายชั้นมหนึ่งอายุเพิ่งสิบสามปีค่ะ
ลงไปเล่นน้ำที่บริเวณใต้สะพานชัยวรมันปรากฏว่าจมน้ำนะคะ

กู้ภัยเจอร่างของน้องและพยายามจะปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตค่ะ
นี่คือกู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจเด็กชายวัยสิบสามปี
คือปั๊มหัวใจบนเรือของกู้ภัยเลยนะคะ
ใต้สะพานชัยวรมันเป็นสนามแข่งเรือพิมายลำน้ำมูล

จังหวัดนครราชศรีมากู้ภัย
นำตัวเด็กที่จมน้ำขึ้นฝั่ง
และพอขึ้นฝั่งมาได้ก็พยายามจะปั๊มหัวใจอีกรอบหนึ่ง

หลังจากนั้นนำตัวขึ้นรถฉุกเฉิน
ส่งโรงพยาบาลพิมายแต่สุดท้ายเป็นเรื่องเศร้า

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงครึ่งของวันนี้นะคะ
ในสนามแข่งเรือยาวออกไปตรวจสอบพร้อมกู้ภัย
มีเด็กนักเรียนชายชั้นมหนึ่งสองคนยืนแบบ

ผ่าออกไปสองซีกแล้วก็ทำเป็นเรือค่ะ
พายลงไปในน้ำค้นหาอยู่ยี่สิบนาที
เจอร่างของน้องนะคะจมอยู่ก็พยายามจะปั๊มหัวใจ
คือนำขึ้นมาบนเรือก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาบนฝั่งก็ปั๊มหัวใจอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลเพื่อนของน้องที่จมน้ำบอกว่า
โรงเรียนอยู่ใกล้สนามแข่งเรือเนี่ยก็มาเล่นน้ำกันตั้งแต่เช้ามากับสามคน
โรงเรียนกำลังให้เด็กนักเรียนเข้าแถวเคารพทงชาติ
เพื่อนที่จมน้ำบอกว่าอยากว่ายน้ำอยากเล่นน้ำ
ถอดเสื้อผ้ากระโดดลงไปเลยแล้วจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนค่ะ
เพื่อนตกใจมากรีบไปบอกชาวบ้านรีบแจ้งกู้ภัย
ผู้อำนวยการโรงเรียนพิมายวิทยาบอกว่าน้องนักเรียนกลุ่มนี้
ออกมาจากโรงเรียนก็คือไม่ยอมเข้าโรงเรียนนะคะ
ครูฝ่ายปกครองก็ตามหากันตั้งแต่เช้ามารู้อีกทีก็คือ
น้องจมน้ำเสียชีวิตไปหนึ่งคน เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า
น้องกระโดดลงไปว่ายน้ำเล่นน้ำแล้วอาจจะเป็นตะคริวอะค่ะ
ตอนนี้น้ำเย็น แล้วก็จมน้ำแล้วเพื่อนก็ช่วยกันเอาไว้ไม่ทัน
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาสาเหตุ

เบื้องต้นก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนของน้องอะนะคะเล่าให้ฟังเอาไว้แบบนี้